เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นเลย

เพราะนี่ฮะเขาเข้ามาตรงดิ่งเข้าไปที่ตู้รับบริจาคเงินของวัดเลย

ไปเปิดหลังองค์หลวงพ่อ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมดนะครับ
ชายอายุประมาณสี่สิบปีนะฮะนี่ครับใส่เสื้อแจ็คเก็ตยีนแขนยาวกางเกง
แดงหมวกแก๊ปสีแดงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาที่วัดทรงเสวย

มาตรงจุดหลวงพ่อเพิ่มทรัพย์

แล้วจากนั้นนะเขาเดินไปเดินมา
ตรงดิ่งไปที่ตู้รับบริจาคที่วางอยู่กับพื้น
ใช้เวลาในการงัดแงะอยู่ตรงนั้น

ทีนี้เขายังไงครับนี่ยกตู้มาที่ข้างกำแพง
เพื่อหลบสายตาผู้คนจนสามารถนี่สามารถที่จะงัดตู้ออกมาได้แล้ว
ได้เงินไป สี่พัน บาทแล้วก็หลบหนีไปนะครับ

ผู้ใหญ่สมควรอ่อนสิงชี้ให้ดูจุดเกิดเหตุแล้วก็เล่าให้ฟังบอก
ตอนมาดูกล้องวงจรปิดก็ยังแปลกใจว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายเนี่ย
แม่มายกมือไหว้พระสักพักหนึ่งกราบพระอยู่แป๊บหนึ่ง
แต่ยังกล้ามาก่อเหตุทำบาปทำกรรมอีกนะฮะ
เข้าใจว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะไม่มีเงินใช้
แต่ก็ไม่สมควรมาขโมยเงินบุญแบบนี้นะครับ
ด้านของนางสายฝนฤทธิเรืองเดชนะฮะสาวดวงเฮงคนหนึ่งนะฮะ
เธอดวงเห็งถูกรางวัลหลายงวดแล้วนะคุณ
ก็เรียกว่าถูกแบบมาราทอนเลยนะฮะ
ทีนี้เธอก็เลยมาจุดทูบกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุน
เพื่อบอกกล่าวบอกแบบนี้บอกว่างวดนี้นะคะขออีกสักงวดหนึ่ง
แต่ส้มฉุนจ๋าช่วยโดนบันดาลให้สามารถจับคนร้ายได้โดยเร็วเถอะ
แล้วก็คุณพี่สายฝนจะนำของมาแก้บนชุดใหญ่ด้วย
จะเอามาถวายเลยสองเรื่องนะคือขอให้ถูกรางวัล
อีกเรื่องหนึ่งขอให้จับคนร้ายได้โดยเร็วนะฮะ ที่มากระซิบในวันนี้อยากให้จับ ผู้ร้ายที่งัดตู้ให้ได้เร็วที่สุดในเร็ววันนี้นะจ๊ะเพื่อเพื่อจับให้ได้นะคะขอบารมีของคุณส้มฉุนให้จับ
ตู้อะค่ะถ้าดูข่าวหรือว่าได้รับข่าวยังไง
ก็เอาเงินมาคืนได้ก็ไม่มีปัญหา

เตรียมตัวไว้ได้เลย โดนจับแน่
ส้มฉุนแล้วนะส้มฉุนจ๋า
ช่วยหน่อยจ้านะฮะจับคนร้ายเร็วนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพวัดสิงห์ก็รู้ตัว
ผู้ต้องสงสัยแล้วนะฮะเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี

ว่าคนร้ายน่าจะหลบไปหาเพื่อน
หรือว่าญาติที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว
ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้าย
เพื่อมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ